คุณผู้ชมฮะเราไปดูบรรยากาศสดกันบ้างที่หน้ารัฐสภานะครับ
ซึ่งอุฮารุทัยซึ่งเป็นแกนนำนัดหมายมวลชนมาชุมนุมที่รัฐสภา
เพื่อคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยนะฮะ

ติดตามการรายงานจากคุณคารินมุดกมุดโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานจากบริเวณแยกเกียรติกายนะครับเชิญครับ

คือบริเวณถนนประชาราชสายหนึ่งนะครับ

คือเวทีชั่วคราวที่ตั้งอยู่บนรถปิกอัพนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับนางสาวหฤทัยม่วงบุญศรีหรืออุนะครับ
อดีตนักร้องนะครับได้ขึ้นปราศัยบริเวณรถขยายเสียงคันนี้

ซึ่งขณะนี้ครับเป็นการปราศัยของตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่มาปราศัยโจมตี กลุ่มราษฎรนะครับ
ที่จะมีการชุมนุมกันในบริเวณรอบนอก
อาคารรัฐสภาในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ
ปักหลักอยู่บริเวณนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
หลังจากที่ทางนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมนะครับ

ซึ่งมีพลเอกสิงศึกสิงห์ไพร

คนที่หนึ่งออกมารับหนังสือดังกล่าว

ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีรถยนต์ของประชาชน
ก็มีการสัญจรไปมาบริเวณนี้
แต่สามารถ สัญจรได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นนะครับ
ซึ่งบริเวณทางด้านหลังแนวนะครับก็จะมีตำรวจควบคุมฝุงชน
นะครับคอยยืนตรึงกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยครับ
และที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมในตอนนี้
เพื่อเป็นแนวกั้นเส้นทาง
เพราะเกรงว่าการชุมนุมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา
ที่กลุ่มรัศดรจะมีนัด มาชุมนุมกันบริเวณนี้
จะเกิดการปะทะกันแล้วก็เป็นการสร้างแนวป้องกัน
ไม่ให้เข้าใกล้อาคารรัฐสภานะครับ
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดคัดกรองอีกหนึ่งจุดนะครับ
ที่จะคัดกรองประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ไม่ให้เข้าไปบริเวณใกล้กับอาคารรัฐสภา
ซึ่งในตอนนี้ทางด้านในนะครับมีการประชุมร่วมรัฐสภาอยู่ทางด้านในนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ
ก็จะมีอยู่จำนวนสองกองร้อยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายกองร้อยนะครับ
กระจายอยู่บริเวณโดยรอบ อาคารรัฐสภาครับ
โดยแนว ป้องกันนะครับก็จะมีการนำรั้วสังกษีนะครับ
พร้อมด้วย รั้วลวดหนามนะครับคอยมาตรึงกำลังดูแลรักษาความปลอดภัย
ซึ่งจะมีรัศมีอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ รอบอาคารรัฐสภาครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
กลุ่มไทยพักดีและกลุ่มสปปสนะครับก็จะประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
และเวลา สิบห้านาฬิกาครับก็จะเป็นกลุ่มราษฎรนะครับ
ที่จะมาปักหลักชุมนุมบริเวณนี้ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนนะครับ
ว่าเวทีของแกนนำแต่ละจุดเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณใดบ้างครับ
และกลุ่มไทยพักดีนะครับที่ประกาศยุติการชุมนุม
ก็เพื่อที่จะไม่มีการปะทะกันกับกลุ่มราศดรครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวล่าสุด

คารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งครับ

จุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์นะฮะ

แล้วก็ไปตัดเข้าถนนประชาราชสายหนึ่ง
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็แถวบริเวณ

ถนนทหารก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ยุทธศาสตร์หนึ่งที่จะเข้าสู่แยกเกียรติกาย

รวมถึงยุทธศาสตร์ทางน้ำด้วย ใช่

ไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดทั้งวันนะครับ